สีเดียวกันเลย
ค่ะเมื่อวานนี้โคราชแทบแตกของจริงนะ
น้องเนี่ยเดินทางไปแก้บนที่ลานเท้าย่าโม
แล้วก็เมื่อเช้านี้เลยสดร้อนเลยนะคุณผู้ชม
ทำบุญที่วัดดังค่ะวัดสารลอยงานบุญงานใหญ่ขนาดนี้
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่มีพลาดส่งพี่สาวคนสวยแจ็คกะรีนลงพื้นที่ไป สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม
สวัสดีค่ะสาวๆนะคะ ตอนนี้แจ๊กกะลีนอยู่ที่วัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมานะคะแหมมาเมืองยะโมทั้งทีนะคะ ก็ต้องร้องเพลงกราบเท้ายะโมเอาเลิกเอาชัยแน่นอน และสดๆตอนนี้ที่วัดสารลอยนะคะแจ๊กกะลีนก็กำลังรอน้องแอนโทเนียโพซิลนะคะ ต้องบอกว่า
นะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับน้องแอนกันสักเล็กน้อยนะคะ
ก่อนที่น้องแอนจะเข้าไปกราบนะคะ

อันนี้สดเลยกับไทยรัฐทีวีนะคะ

สวัสดีค่ะทุกคนที่ไทยรัฐนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาร่วมงานวันนี้

มาเยอะจริงๆ อย่างตอนเช้าวันนี้คนก็เยอะมากเลยน้องแอน ต้องบอกว่า happy แล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีหลายคนที่มามาชมแล้วก็มาหาแอนเป็น
Feeling ที่แอนหาคำมาอธิบายไม่ได้เลยแต่ว่ามีความสุขแล้วก็ happy ด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราทำภารกิจต่างๆแล้วก็เดี๋ยวไปชิมผัดหมี่น้องแอนเนาะ ใช่ค่ะใช่วันนี้แอนจะผัดหมี่หนึ่งพันห่อมาแจกให้ทุกคนค่ะ สาวๆไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนเอาไปฝากนะคะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแอนปฏิบัติภารกิจก่อนนะคะ

ต้องบอกว่าน้องแอนโทเนียตั้งใจมากจริงนะคะ
แล้วก็มาถึงก็มาไหว้นะคะพระศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์เก่าแห่งนี้นะคะ
หลังจากขอพรเสร็จนะคะน้องแอนโทเนียก็มาร่วมขบวนรำจากสตรีเมืองโคราชค่ะ
มีทั้งหมดนะคะสี่สิบท่านด้วยกันนะคะแล้วก็รำประมาณสิบนาทีค่ะ
ระหว่างนั้นนะคะน้องแอนโทเนียของเราก็ออกมาฟ้อนลำด้วยงดงามจริงๆค่ะ
นี่แอบทราบมานะคะว่าน้องแอนโทเนียมาบนขอแม่ย่าโมที่นี่ด้วยนะคะ ขอเท้าย่าโมค่ะ
ขอบอกว่าถ้าได้มงสามเนี่ยจะจัดงานทุกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเลยนะคะ
เป็นงานที่รำเฉลิมฉลองทางจังหวัดค่ะ เพราะว่า ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นวันที่ ท้าวย่าโมของเราชนะศึกครั้งนั้นค่ะ
ก็ขอให้น้องแอนโทเนียสมใจจริงแต่น้องแอนโทเนียน่ารักมากนะคะ
หลังจากนั้นนะคะน้องแอนโทเนียก็ได้มาทำบุญกันต่อค่ะ
ไหว้พระพบปะประชาชนที่มาเต็มวัดเลยค่ะและไฮไลท์เด็ดก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ
น้องแอนโทเนียสวมมงคนสวยของเราเนี่ยค่ะสวยมากจริงค่ะ
ทำผัดหมี่โคราชค่ะผัดเองตรงนี้เลยค่ะโชว์ฝีมือสด
หมูต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆนะคะแล้วก็มีประชาชนมารอรับแจกทั้งหมด
ห่อด้วยกันซูดปากไปเลยค่ะ
และเช้านี้นะคะแจ๊กกะลีนก็ได้เจอกับน้องแอนโทเนียสมใจจริงนะคะ
ได้ทำบุญร่วมกันได้ไหว้พระพร้อมกันค่ะ
ที่สำคัญค่ะได้กินผัดหมี่โคราชใช่ไหมแม่เอียด

ใช่เพราะว่าดีใจตื่นเต้นค่ะวันนี้ได้ผัดหมี่ต้อนรับ
นางสาวไทยคนโคราช

ลูกหลานคุณย่าโมค่ะดีใจมากค่ะ
สาวไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องแบบน้อยใจนะคะ

วันนี้แจ๊กกะลีนลาไปแล้วนะคะ ลาไปกินก่อนนะแม่เนาะ ค่ะ
เดี๋ยวห่อให้เลยนะคะ
แซ่บอีหลีอะแม่ bye bye หน่อยแม่

ตึงตึงตึง เข้าใจยังว่าทำไมวันนี้ใส่สีส้ม
เพราะว่าเห็นแล้วว่าน้องแอนโทเนียใส่สีส้มเดินออกงานทั่วบ้านทั่วเมือง ขอขอ สวยเลย

คุณผู้ชมค่ะนี่พี่อันนะคะพี่บอมนะพี่บอมบอกว่าผัดหมี่โคราชอร่อยมากเคยรับประทานแล้ว
พี่คริสบอกว่าน่ารักสมกับเป็นนางงาม
คุณอัดเมืองเลยบอกว่าคุณพี่แจ๊กกะรีนครับเอาบุญมาฝากแฟนคลับด้วยนะครับแน่นอนค่ะ

จากบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ซีนใหญ่

เมื่อวานนี้ซีนใหญ่น้องแอนโทเนียเดินทางไปแก้บนที่ลานเท้าย่าโม
แล้วคึกคักจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือเอฟซีรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปดูนางงามด้วยความภาคภูมิใจไงคนบ้านเกิดเขา
คนจังหวัดเดียวกันนะโคราชแตกของจริงคุณผู้ชม
เพราะมีประชาชนตลอดจน เอฟ ซี เดินทางมาให้กำลังใจกันคึกคักมากค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่าการปรากฏตัวของแอนโทเนียเนี่ยครั้งนี้

ขบวนพาเรทคุณดูแห่ต้อนรับ
โอ้ยเหนื่อย

ก็กำลังเพาะเพลินไง นี่แหละคุณขาโชว์กลองยาวปิดเมืองเฉลิมฉลองให้หลานย่าโมจะโกจักรวาลคนนี้เลย
แล้วทันทีที่แอนโทเนียปรากฏตัวด้วยชุดไทยสวยงามมาพร้อมมงกุฎมิสยูนิเวิร์ส

เสียงกรี๊ดของพ่อแม่พี่น้องดังสนั่นเลย
แล้วพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยก็อยากจะให้โฟกัสที่ทะเบียนรถเปิดประทุนที่น้องแอนโทเนียนั่งมานี่
คันสีแดงนี้ล่ะเลขสวยซะด้วย
สามเจ็ด อันนี้บอกเลยว่าให้เป็นข้อมูลเฉยๆ โอ้โห เออ
หลังจากที่น้องแอนโทเนียลงจากรถค่ะก็บกไม้บกมือทักทายทุกคน
แล้วก็เดินขึ้นมาทำพิธีแก้บนเท้าย่าโมด้วยบายสีสวยงามเลย
แล้วก็มีหมากภูฟังดีหนึ่งร้อยแปด

มาลัยชายกุหลาบดอกกระเจียวส้มโอมะพร้าวแล้วก็กล้วยดิบค่ะ
ตามที่น้องแอนโทเนียเนี่ยเคยบนบานขอพรย่าโม
ขอยังไงให้มงลงหัว ค่ะ
และอัศจรรย์คือช่วงที่ขบวนแห่เขาว่าอย่างนี้นะ
น้องแอนโทเนียเนี่ยคือแห่มาฟ้าฝนคึ้มมาเลย
แล้วฝนโปรยปลายตลอดเลยแต่พอน้องแอนโทเนียยกมือ
ไหว้ย่าโมเสร็จปุ๊บฝนหยุดปั๊บ

ที่คุณแม่นีคุณแม่แท้ของน้องแอนโทเนียค่ะสวมกอดลูกสาวนะ
แล้วแม่นีนี่นะก็พาน้องแอนโทเนียไปกราบคุณยายที่มานั่งรอในพิธีด้วย
ยายหลานเจอกันน้ำตาแห่งความรักความคิดถึงมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เออเนี่ยเป็นซีนคุณผู้ชมขานี่ประทับใจนะ
หลายคนเห็นซีนนี้แล้วบางคนกั้นน้ำตาไม่อยู่
ต้องแล้วหลายคนบอกว่าน้องแอนเป็นลูกครึ่งก็จริง
แต่ความเป็นไทยในเลือดเนี่ยมันสูงจริง
หลังจากนั้นคุณผู้ชมถึงช็อตสำคัญค่ะ
แอนโทเนียก็รำถวายย่าโม
ตอนแรกรำคนเดียวแต่ไปมา
คุณยายที่ใส่ชุดไทยอยู่ด้านล่างตะโกนมาเรียก
แอนโทเนียอย่างนี้เลยเออ
บลงมาฟ้อนรำสวยงามตามคุณยายในขบวนตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ
นางรำรุ่นนี้ไม่ต้องรวมอายุนะเด็ดทั้งนั้นเลย
ถูกต้องค่ะว่าแล้วยายแจ๊กกะลีนของเราก็อดใจไม่ไหว

โอ้โหเสื้อสดมากแม่ ไปรำ

คราวนี้ขอมงสามอีกสักมงนึงนะ
จะเป็นยังไงไปฟังแอนโทเนียชัด
ค่ะ น้องแอนของเราได้ไม่ลำต่อยาก

โมสวัสดีค่ะ ขอขอมงสามไหมคะเมื่อกี้
อะไรนะคะ ขอมงสามไหมเมื่อกี้
แน่นอนค่ะและเชื่อว่าย่าโมจะอยู่ข้างๆแอฟเสมอค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตามไปทำบุญด้วยเนาะ
เห็นคุณย่าคุณยายคุณย่าร้องไห้
ใช่คุณยายบอกให้เข้มแข็งไม่ต้องร้องไห้ต้องเป็นผู้หญิงที่กล้าหาร

คิดว่างานประจำจังหวัดโคราชเขานะ แล้วน้องแอนเนี่ยบอกเลยว่าเขาแบบสวยสดใส ใช่คนเยอะมาก
เอเนอร์จี้ล้นตลอดแล้วพี่แจ๊คของเราก็น่ารักมากคุณผู้ชม
อยากเอาภาพบรรยากาศเก็บมาให้คุณผู้ชม
แจ๊กกะลีนเนี่ยไปโคราชตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย

รวมไปถึงวันนี้ที่น้องแอนยืนผัดหมี่นี่นะ

ภาพที่น้องแอนโทเนียนั่งอยู่บนรถสีแดงแล้วโบกไม้โบกมือ

เป็นภาพเดจาวูเหมือนตอนคุณอภัสรา

กลับมาประเทศไทยแล้วก็โบกไม้โบกมือ

มงสามต้องมา มงสามต้องมาแล้วนะแบบนี้นะเรือนขวัญนะคุณคอปเตอร์ก็บอกว่าเนี่ย

จริงค่ะไปด้วยใจจริงนะพี่แจ๊กกะลีนของเรานะ
เลขเด็ดอะไรยังไงก็เมื่อกี้เราเล่าไปให้ฟังแล้ว